เตียงแม่ จักร แหม

มีรางน้ำเป็นของตัวเองหรือยังครับตอนนี้
รับหน้าที่เป็นผู้ติดตั้งรางน้ำ

นึกว่าจะปีนอะไรไปบนหลังคาเนอะ

เดี๋ยวคราวหน้าต้องไปเป็นทีมอาสารถปลดทุกข์แล้ว
ชาวบ้านเขาแจ้งเขาแจ้งมาบอกโอ้โหปลาขึ้นมาดิ้นแด่วอยู่หน้าบ้าน

เพราะอะไรฝนตกเยอะน้ำล้นตลิ่ง
แบบนี้น้ำไหลเข้าไปในแม่น้ำลำคลองหมด
ช่วงนี้สภาพอากาศเนี่ยแปรปรวนเหลือเกิน
ฝนตกเยอะขนาดนี้เนี่ย เมื่อวานนี้มีประกาศตรงประตูมา
ความจริงเขาจะบอกว่ากรมอุตุเนี่ยจะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือเมื่อวานนี้
แต่ว่าเมื่อวานนี้มีประกาศออกมาว่าตอนนี้ยกเลิกประกาศ
ยังไม่เข้าสู่ฤดูฝน ฝนก็งงเอ๊ะฝนตกขนาดนี้ทำไมยังไม่เข้าสู่ฤดูฝน
วันนี้เดี๋ยวมีคำตอบ และที่สำคัญวันนี้มีฝนหนักด้วย งงเหมือนกันนะเนี่ย
ในบางพื้นที่ต้องระวังนะครับ
ฝนหนักเกิดจากอะไรแล้วทำไมกรมอุตุยังไม่ประกาศเข้าสู่ฤดูฝน
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยนะครับ
สิ่งที่ทำให้เกิดฝนในเมืองไทยของเรายังไม่ได้เป็นปัจจัยจากเรื่องของ มรสุมฤดูฝนตรงๆ
เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเหมือนตลอดฤดูร้อนที่ผ่านมา
เพราะว่าตอนนี้เองยังมีกระแสลมจากทิศตะวันออกกับทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่พัดเข้าปกคลุมเมืองไทยอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งกระแสลมนี้เองเขาจะพัดในช่วงหน้าหนาวต่อเนื่องมาจนถึงช่วงหน้าร้อนครับ
ปกติแล้วพอเข้าหน้าฝนฝั่งนู้นกระแสลมก็จะค่อยหายไป
กลายเป็นกระแสลมจากทิศตะวันตกแทนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ครับมีกระแสลมทั้งสองทิศทางเลยนะครับ
ก็คือกระแสลมจากทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกเนี่ยนะครับ

แล้วก็วันนี้เนี่ยกระแสลมจากทิศตะวันออกเนี่ยนะครับ
ก็คือมาจากฝั่งเวียดนามฝั่งลาวเนี่ยนะครับ
มาพร้อมกับอากาศเย็นที่คาดการณ์ว่าจะค่อยแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของไทยนะครับ
มาเจอกับอากาศร้อนชื้นจากทิศนี้เนี่ยนะครับ
ทำให้หลายคนมีอากาศร้อนอบอ้าวโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ภาคกลางเนี่ยนะครับ
วันนี้ครับมีโอกาสที่จะได้เจอฝน
มาดูกันหน่อยครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
มาดูจากกราฟิกนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
จะสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้ากันก่อนเลยนะครับ
กลุ่มฝนเนี่ยจะค่อยเคลื่อนตัวนะครับ
จากด้านล่างขึ้นไปจากบริเวณพื้นที่อ่าวไทย
ทีนี้เนี่ยนะครับช่วงเที่ยงครับตั้งแต่ช่วงสายไปถึงเที่ยงเนี่ยนะครับ
จะมีกลุ่มฝนจากด้านบนครับจะสังเกตว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มฝนที่เข้ามานะครับ
สองกลุ่มนี้จะเข้ามาเจอกันตรงกลางพอดี
ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยลากเป็นแนวยาวเลยนะฮะ

พอช่วงประมาณเที่ยงไปจนถึงช่วงบ่ายครับ
กลุ่มฝนก็มีการกระจายตัวจุดแนวปะทะเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณช่วงกลางประเทศไทยนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องระวังเป็นพิเศษ
ทีนี้ครับช่วงบ่ายครับก็จะสังเกตว่ามีจุดสีแดงเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ

ก็อาจจะมีการกระจายตัวหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทยก็เป็นจุดที่ต้องระวังเช่นเดียวกัน
กรุงเทพโอกาสการเกิดฝนจะอยู่ที่ประมาณช่วงเที่ยงต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ ภาคอีสานครับยังคงต้องระวังโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ในบริเวณพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับ
คงต้องระวังกันหน่อยเพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
ดังนั้นตอนนี้ยังไม่ได้เข้าสู่ฤดูฝนเพราะว่าลมหนาวเนี่ยยังพัดต่อเนื่อง
พัดมาตั้งแต่ฤดูหนาวตอนนี้ก็ยังพัดอยู่ทางกรมอุตุก็เลยยังไม่ได้ประกาศเป็นหน้าหนาวนะครับ
ฝนที่เราเจอเนี่ยยังเป็นพายุฤดูร้อนอยู่

อากาศหนาวนี่แรงจริงๆนะครับเพราะว่าที่ที่ดูเนี่ยนะครับลมหนาวยังมาเป็นระลอกระลอกระลอกอย่างต่อเนื่อง
แล้วฝนน่าจะมาเมื่อไหร่คุณหน้าฝนเนี่ย หน้าฝนเนี่ยที่
ตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทิศทางลม นะครับก็
หลายคนที่อากาศร้อนอบอ้าวมาสองสามวันก่อนหน้านี้เนี่ย

เพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่แน่นอน

ต้องไปซ่อมแซมต่อแล้วนะครับ
ทั้งสามท่านมีปัญหาเรื่องรางน้ำติดต่อมาได้